บอกเลยว่ามาแรงแซงคู่เพื่อนแล้วนะคะ

อ๋อ เบิ้ลนุ๊กเบิ้ลนุ๊กเป็นบุ๊กเลย

นาทีนี้ดอมนุ๊กปายมีสั่นสะเทือนแน่
ก็ตอนนี้สเตตัสเฟื่อนอาจไม่เก๋เท่า
ด้อมบุ๊กก็เบิ้ลกับนุ๊กนี่ไง
โอ้โหดูเอาเถอะจ้า
ตะเบิ้ลปฐุมราชเพิ่นเศร้าแนวเกลียนแล้ว

แถมโชว์ช็อตหวานกับนุ๊กธนดลคนโก้
ส่งสายตาหวานกันไปหวานกันมาจุ๊กกรู
อ้าวงานนี้ก็เลยโดนหอมไปรัวซะเลย
แม้เวลาจะผ่านไป
ดอกไม้ในใจของฉันก็ยังคงเป็นเธอ

ผู้บ่าวหล่อคักๆสองคนสิมาหยอดหวานกันปานนี้
สิจินได้อยู่บ่แต่ว่าวก็ว่าวท้อ
มักหลายหลายเวลาอ้ายเกรียนนำกัน
พอรับบทคนเทมันบ่ชินตาเด
พี่น้องเอ้ยอุ้ยขนลุก